บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดนางงามที่โด่งดั
แล้วก็มีกระแสเรียกเสียงฮือฮาทุกปีเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฮาของการแนะนำตัวของนางงาม
แล้วก็สเต็ปมั่นเทพของผู้เข้าประกวด
วันก่อนเนี่ยให้ดูกันไปแล้วแนะนำตัวแบบเสียงสูงปรี๊ดเลย
นะคะแล้วก็มากับแฟชั่นโชว์ผ้าไทยด้วย
คือภายใต้ความฮาเขาก็มีความสวยนะเพราะเขาเป็นนางงามกันนะคุณ
แล้วก็ยังมีชุดราตรีของแต่ละภาคแต่ละสาวงามกันอีกด้วยนะคะ
ปีก่อนนู้นเขาเปิดตัวกันด้วยชุดว่ายน้ำเว้าสูงขึ้นไป
แหกได้ก็แหกนะคะแล้วก็โดนคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียว
แต่มาปีนี้เปลี่ยนแนวไว้เฮ้ยนะคะ

สายแข็งทั้งนั้นเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเดินเป๊ะมากเลยนะคะ
เขาบอกว่าฟาดปั๊วยั่วใจแม่แฟนนางงามแบบถึงใจจริงค่ะ
ส่วนทางบอสใหญ่อย่างพี่นวัดอิสระไกรศีลย้ำชัดเจนเลยนะคะ
บอกว่ามาเวทีนี้ไม่ต้องพกกุญแจนะจ๊ะ
เพราะว่าเวทีแม่ไม่ได้ล็อกมงจ้า

แล้วก็ปีนี้ปรับกติกาใหม่ยากขึ้นไปอีกค่ะ
ต้องบอกว่าแฟนนางงามเนี่ยต้องลุ้นระทึกกว่าเดิมแน่นอน

ประกาศเข้าสิบคนภาคละสองคนก็ได้แปดคน
เสร็จเรียบร้อยก็จะเอาเข้าไปแค่คนเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละหนึ่งภาคจะเหลือเพียงแค่คนเดียว
แล้วบอสชอยก็จะเก็บเข้ามาให้คนเป็น top five
เป็นการประกวดที่ว่าเราแบบประกวดกันจริง
เราไม่มีล็อกแล้วเราก็อยากจะสร้างความสนุก

ยากนะเพราะว่าต้องคัดแต่ละตัวแทนภาค
ภาคหนึ่งก็ตัวแข็งทั้งนั้นเลยแล้วคัดมาอี
เออแต่ละคนแต่ละคนจนกว่าจะได้ที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้จะเป็นช่วงเวลาเก็บตัวปีนี้
เขาพากันไปยาวห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ก็เร็วนี้แหละน้องจะไปเก็บตัวกันที่ยะลาสงครา

ก็ต้องสนับสนุนให้เวทีนี้แซ่บซีดต่อไป
เพราะว่าเขาพาแบบไปดูสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย